เมื่อคืนนี้นะครับที่สมุทรปราการตำรวจสพสำรงเหนือก็ตั้งด่าน
เพื่อตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ของคนขับรถนะครับบนถนนเทพารักษ์
ปรากฏว่ามีรถคันหนึ่งที่ผ่านด่านแต่คนขับรถนะฮะไม่ยอมเป่าแอลกอฮอล์
ไม่ยอมเป่าตรวจวัดแอลกอฮอล์นะครับเขาก็อ้างว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่นามสกุลใหญ่โต
รู้จักคนที่มีบารมีอะไรเยอะแยะไปหมด ไม่ยอมนะฮะไม่ยอมอย่างเดียวนะครับแล้วก็มี
ผู้ชายคนหนึ่งที่มาด้วยกันเป็นเพื่อนนะอ้างตัวเป็นทนายความ แต่ก็เมาด้วยเหมือนกัน
น้อยลงเลยแล้วผู้ชายคนขับรถที่ไม่ยอมเป่าเครื่องตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับ
ตามกฎหมายเนี่ยถูกชกเข้าไปด้วยนะฮะ เดี๋ยวดูเหตุการณ์ที่

เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับตำรวจที่ถูกทำร้ายร่างกายก็ ให้ข้อมูลไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
พี่โดนชกเหรอ ตรงไหนฮะ อ๋อพี่โดนชกปากแตกเลย ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ นิดหน่อย
นิดหน่อยครับแล้วก็ตีเข่าที่ไข่ ตีเข่าพี่เหรอ ชนละมุนแล้วก็ตี
ชกด้วยตีเข่าด้วย นี่ครับ ต้องเอาตัวไปที่โรงพักนะฮะ ค่ะ
ที่สพสำรงเหนือนะครับผู้ชายคนนี้เขาก็บอกว่าเขาเนี่ย
รู้จักคนใหญ่คนโตรู้จักคนมีอำนาจบารมีเยอะอะไรพวกนี้นะครับ
พอนักข่าวได้ทราบข่าวจากการแจ้งเหตุกันก็ไปที่สถานีตำรวจนะครับ
ชายคนที่ทำร้ายร่างกายตำรวจกับเพื่อนที่อ้างตัว
เป็นทนายความเห็นนักข่าวก็ไม่พอใจอีกนะ
นี่ฮะ พยายามที่จะเข้าไปโวยวายนะครับ ใช้นิ้วชี้ต่อว่าตบทำร้ายร่างกาย
ผู้สื่อข่าวที่มาทำข่าวด้วยตำรวจก็อยู่กันแบบเป็นสิบนายในโรงพักนะครับ
แล้วก็ผู้ชายที่บอกว่าเขานำสกุลดังเนี่ยก็ขอตัวเข้าห้องน้ำ
ตอนที่ไปเข้าห้องน้ำนะ ไม่ออกมาอีกเลยฮะแอบหนีไปเลยครับ
เพื่อนที่เป็นทนายความที่พยายามช่วยตั้งแต่แรก ถูกทิ้งอยู่คนเดียว
อ้าว เออ

ไม่มีใครช่วยใครได้เลย แล้วคลิปคลิปมันมันเห็นชัดเจนหมดนะครับ
วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับก็เลยไปคุยกับผู้สื่อข่าวท้องถิ่นที่สมุทรปราการ
คนนี้ฮะเสื้อสีเขียวเนี่ยนะครับชื่อนายพงศักดิ์ยอดสำโรง
บอกว่าเมื่อคืนนี้หลังจากมีผู้ก่อเหตุถูกจับที่ด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์นะฮะ
ที่ถนนเทพารักษ์แล้วก็มีร่างกายมีเรื่องทำร้ายร่างกายตำรวจนะครับ
ไม่ยอมตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ก็เลยมาที่โรงพัก
พอมาถึงก็ไปที่ห้องสายตรวจนะครับเพื่อจะสังเกตการณ์ดูว่าเกิดอะไรขึ้น
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ยังทะเลาะอยู่กับตำรวจไม่จบเลยนะครับ
แล้วพอเห็นนักข่าวมา เห็นว่ามีการ มาถ่ายทำข่าวอะไรอย่างนี้นะครับ
เขาก็ถามว่าเป็นใครพอเขาบอกว่าเป็นผู้สื่อข่าวก็ขอดูบัตร
เขาก็ยื่นบัตรให้ดูแต่ชายคนนี้ก็ไม่พอใจเดินเข้ามาตบเข้าที่หน้าอกเขาอย่างแรงสามครั้ง
ส่วนเพื่อนที่มาด้วยกันก็อ้างตัวเป็นทนายแล้วก็โชว์บัตรทนายให้ดูขู่ว่าจะฟ้องให้หมด
เดี๋ยวลองฟังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจาก คุณพงศักดิ์ยอดสำโรงนะครับ โอ้กลางมากเลยครับ มานี่กันยังไง คือที่ผมเห็นน่ะเขาเขาที่เขาอยู่ที่ด่านน่ะเขาก็พยายามจะแบบ ขอให้ตำรวจไม่ต้องจับพวกเขาอะ ไอ้ที่เราเห็นนะฮะผมที่
ผมถ่ายไว้แต่เรื่องเขายังไงอันนี้เราไม่เห็นแต่ว่าเห็นที่ว่าเขาพยายามดึงตำรวจไม่ให้เอาพวกเขาไป
ผมถามเขาว่าพี่เมาไหมเขาบอกเขาเมาเขาเมาแต่เขาไม่ได้ขับมา
คือจุดประสงค์เราไม่ได้ถามว่าเขาขับไม่ขับจุดประสงค์เราคือว่าเขาบอกเขาเป็นอ้างว่าเป็นทนาย
เราก็เลยถามว่าแล้วพี่เป็นทนายเนี่ยพี่แสดงกิริยาแบบนี้เหรอใช่ไหมฮะ
เขาก็ไม่ตอบเขาก็ขู่จะฟ้องจะฟ้องเดียว

โอ้โชว์เลยครับมีครับผมถ่ายไว้หมดเลย นะครับอ้างเป็นทนาย ขู่ฟ้องหมดเลย
ก็สรุปแล้วนะครับหลังจากเกิดเหตุเมื่อคืนนะครับ
วันนี้ ผู้ที่อยู่ในคลิปนะครับก็มาพบพนักงานสอบสวนสพสำโรงเหนือนะครับ
ชื่อว่านายรุ่งโรธเป่าอินอายุสี่สิบห้าปีคนนี้ครับ

เขาบอกว่า เมื่อคืนนี้ช่วงชุลมุนเขาก็ อาศัยจังหวะนั้นออกจากโรงพักไปก่อน
เขาก็ยอมรับว่าเขาผิดจริงที่ไปทำร้ายร่างกายตำรวจ
แล้วก็กระทบกระทั่งกับ นักข่าวท้องถิ่นอ้างว่าที่ทำไปคือไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายร่างกายใคร
ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยยอมรับว่าในช่วงนั้นเมาจริงแล้วก็ขาดสติ
ยอมรับว่าผมผิดนะครับที่ว่าได้กระทบกระทั่งกับน้องสื่อมวลชน
แต่ก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายเขาถ้ายังไงผมขอโทษทุกท่านด้วยครับ
แล้วทำไมพี่ถึงทำไปครับเหตุเหตุผล เหตุผลที่ที่เอ่อเจตนาพี่ที่เอามือไป
แตะต้องยอดเนี่ยก็คิดว่าเฮ้ยน้องเหมือนคนไทยด้วยกันคุยกันว่าตอนนี้พี่กำลังเจอปัญหาหนัก
พี่ยอมรับว่าว่าตอนนั้นพี่เมาย อมรับครับ ก็เลยขาดสติ ครับ
ทำไปโดยไม่ตั้งใจ โอเคพี่ผมไม่ติดใจเอาความพี่นะ ครับ
ก็ถูกแจ้งข้อหานะครับทำร้ายร่างกายนะฮะ
แล้วก็ ทางฝั่งของผู้สื่อข่าวเขาก็
ส่วนเรื่องการขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ก็ได้ดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วนะครับ
เพราะว่าถ้าผ่านด่านตรวจแล้วคุณไม่ให้ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ย
ตำรวจเขาสามารถดำเนินคดีได้เลยนะฮะ
ใช่ส่วนเพื่อนที่เป็นทนายเมาแล้วโดนทิ้งอยู่โรงพัก
ก็ไม่รู้ว่าเขายังเป็นเพื่อนกันอยู่หรือเปล่า